คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ที่จังหวัดน่านมีอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลัก
มีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
สาเหตุคาดว่าเกิดจากการขับมาด้วยความเร็วหรือว่าอาจจะหลับในครับ
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ
หลังเกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ข้างทาง
อำเภอเมืองจังหวัดน่านทำให้รถพังยับเยินทั้งคัน
ชิ้นส่วนกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
ซึ่งจากการตรวจสอบภายในรถพบนายอนุวัฒน์จันแดงอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ถูกรถกระบะทับบริเวณลำคอเสียชีวิต
นายสิริศักดิ์รักเชื้ออายุ ยี่สิบสี่ ปี
ได้รับบาดเจ็บสาหัสกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนนายสุริยาธนวงศ์อายุ ยี่สิบสาม ปีคนขับที่ไม่ได้รับบาดเจ็บทราบว่า

ได้ไปติดตั้งระบบสื่อสารที่บริษัทแห่งหนึ่งในอำเภอท่าวังผา

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้ง

ขณะเจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะขับรถมาด้วยความเร็ว

จึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้น

รถกระบะคันหนึ่งเสียหลักพุ่งตกลงเหวข้างทาง

หมู่สองตะบนเสนียนอำเภอเมืองน่าน
แล้วรถตกลงไปในลำห้วยจมน้ำเกือบทั้งคัน

เหตุที่เกิดขึ้นทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยสองคน
ตะกายออกมาจากรถแล้วปีนขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ชาวบ้านที่มาพบแทบไม่มีใครเชื่อสายตาว่า

เพราะตรงจุดเกิดเหตุมีความลึกประมาณสองร้อยเมตร
กู้ภัยใช้รถยกลากรถกระบะคันเกิดเหตุขึ้นมาบนถนน
สอบสวนนายประสิทธิ์แทร่เหืออายุ สามสิบห้า ปีคนขับรถกระบะทราบว่า
กำลังขับรถกลับบ้านซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีแมววิ่งตัดหน้ารถ
ด้วยความตกใจและกลัวว่าจะชนแมวตายจึงหักหลบ
ทำให้รถพุ่งตกลงไปในเหวข้างทางกระแทกกับน้ำในลำห้วย
โชคดีที่รอดชีวิตมาได้
ที่จังหวัดลำปางเกิดอุบัติเหตุรถบัสนำเที่ยวเสียหลักพลิกตะแคงตกข้างทาง
ถนนสายลำปางแพร่ใกล้กับปากทางเข้าอ่างเก็บน้ำวังเหือ

อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้รับบาดเจ็บ สิบเอ็ด คน
ในจำนวนนี้มีนักท่องเที่ยวถูกคันกระจกรถทับศีรษะอาการสาหัส
ไม่สามารถนำตัวออกมาได้ต้องใช้รถยกเข้าช่วยเหลือก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
สอบสวนทราบว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เดินทางมาจากจังหวัดสุโขทัย
เพื่อไปเที่ยวที่จังหวัดลำปางแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
มีฝนตกลงมาอย่างหนักถนนลื่นจึงทำให้รถเสียหลักพลิกตะแคงตกข้างทาง
ปิดท้ายที่จังหวัดนครราชศรีมาเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พุ่งชนรถกระบะ
ตรงจุดกลับรถหน้าโรงเรียนบ้านท่าอ่างถนนสายราชศรีมาโชคชัย

ทำให้นายรัฐพลเพชรหมื่นวัยอายุสิบเก้าปีคนขับขี่รถจักรยานยนต์
ผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
เห็นรถกระบะเลี้ยวกลับรถตัดหน้ารถจักรยานยนต์อย่างกระชันชิด
เพื่อมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองนครราชศรีมา
ทำให้รถจักรยานยนต์เบรกไม่ทันจึงพุ่งชนอย่างจัง